เรื่องของหนูน้อยกระตันยูครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
บอกว่าต้องดูแลคุณยายและเลี้ยงน้องอีกหนึ่งคนนะครับ

ไม่ใช่พูดผิด ถีบซาเล้งเก็บของเก่าขายเนี่ยครับ

ออกถีบรถซาเล้งขายนะครับ

คือเก็บขยะตามถนนนะครับ
ที่ถนนสายอ่างศิราอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
วัยห้าขวบและยายอายุนะครับ

กำลังเรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนวัดเสม็ด
ไม่มีพ่อแม่อาศัยอยู่
เธออยู่กับบ้านนะครับอยู่กับทางคุณยายเล็กนะครับ

เธอบอกว่าออกเก็บขยะเก็บของเก่าหาเงินมา
มาทั้งชีวิตสองปีแล้วครับและไม่คิดอายใคร

เด็กชายนรงเดชบอกว่าตอนนี้บ้านที่ปลูกเป็นเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่บ้านเช่านะครับ
ถูกต้นไม้ล้มทับเสียหายในช่วงฝนตกที่ผ่านมาด้วย

ขณะที่ร้านค้าบางร้านได้เห็นเด็กชายนรงเดชก็ช่วยแล้วครับ

เอาเก็บไว้ให้เด็กไทยนรงเดชเอาไปขายต่อเลยนะครับ
คือน้องจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปเก็บจากที่อื่น

เป็นเด็กยอดกระตันยูที่บอกว่าเพื่อช่วยเหลือให้
คือเด็กบอกว่าต้องไหนจะค่าเล่าเรียนตัวเอง ไหนจะค่าช่วยเหลือครอบครัว นี่ คือเป็นแบบอย่างที่ ค่ะ อา
ของสังคม นี่ยอดเยี่ยมนะครับ เด็กวัยสิบเอ็ด ปีกำลังเปิดเทอมด้วยนะครับ ช่วงนี้นะฮะน้องน้ำแข็ง เป็นกำลังใจให้